อยู่ในรถดีปรากฏว่ามียายคนนี้มาจากไหน

และเธอไม่รู้จักด้วยนะอยู่มาขึ้นรถด้วย แปลกใจ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกยายคะอย่าค่ะอย่าเพิ่ง
ค่ะคุณยายคะไปฟังเธอดีกว่านะฮะ

โอ้โหนี่แหละฮะผู้หญิงในรถ

คุณยายท่านนี้ไม่รู้มาจากไหนก็มาขึ้นรถของเธอนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ต้องบอกให้ลูกให้หลานนะ
ในการที่จะดูแลผู้สูงอายุนะฮะ

ท่านขึ้นมานั่งรถแบบนี้ได้ยินท่านไหมฮะ
ท่านบอกว่าไปส่งบ้านหน่อยให้ยี่สิบเนี่ยนะฮะ

ผู้หญิงคนที่อยู่ในรถก็คือนางสาวชะนิดาอายุยี่สิบห้าปี
เป็นคนอยู่ในรถและเป็นเจ้าของคลิปนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเก้าโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
ไปซื้อของกับพี่ชายที่ตลาดบ้านนาอ้อ
ที่ตำบลศรีสองลักษณ์อำเภอเมืองเลยนะครับ

จู่มีคุณยายอายุประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะฮะ
เดินมาที่รถพยายามจะเปิดประตูด้านหน้าก่อนนะ

ปรากฏว่าคุณยายเปิดประตูด้านหลังได้
แล้วคุณยายก็ขึ้นมานั่งเฉยเลย
แล้วก็เหมือนบอกว่าเอาไปส่งหน่อย
ให้ยี่สิบในมือของคุณยายกำเงินอยู่นะครับ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณชะนิดาบอกว่า
ก็พยายามคุยกับคุณยายบอกคุณยายเนี่ย

ก็มานั่งบนรถของเธอเฉยเลยนะครับ
กระทั่งมีแม่ค้าในตลาดมาช่วยพูด
จนยายลงจากรถนะครับ

ว่าคุณยายเป็นใครมาจากไหนนะครับ
คุณชะนิดายอมรับว่ากลัวแล้วก็ตกใจมากนะครับ

แต่ในใจหนึ่งก็สงสารคุณยาย

ช่วยดูแลผู้สูงอายุให้ใกล้ชิดมากกว่านี้
ไม่งั้นคุณยายเดินไปไหนมาไหน

ท่านอาจจะประสบอุบัติเหตุก็ได้ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ค่ะ
ก็ไปที่ตลาดแห่งนี้นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็ไปพบกับคุณยายท่านดังกล่าวจริง
ก็เลยพูดคุยสอบถามคุณยาย
จับใจความที่คุณยายเนี่ยคุยกับนักข่าวว่าแบบนี้ฮะเรา
เราให้คุณผู้ชมฟังเสียงคุณยายกันหน่อยนะฮะ

กลับบ้าน หนูไปลงมาค่ะ

มันค่ำแล้ว มันค่ำแล้ว

อะไรไม่ไป อ๋อ อืม

แล้วยายมาตลาดบ่อยบ่

ยายหนูพูดถึงเหตุการณ์แหละบอกมันค่ำแล้ว
อยากกลับบ้านแต่จริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

เออนะครับคุณยายท่านคงหลงลืมแล้วนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ค้าที่ตลาดนาอ้อแห่งนี้นะครับ

นี่ฮะนางสาวมนนภามาธานะครับ
โดยคุณมณภาบอกว่าคุณยายชอบเดินไปไหนมาไหนในตลาดแบบนี้ตลอดเลย
และเคยโดนรถชนไปแล้วครั้งหนึ่งนะเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อนที่ผ่านมา
ยายจะหลงลืมคุณยายคงเป็นอัลไซเมอร์

ยายมีลูกสี่คนนะลูกทำงานก่อสร้างในตัวเมืองเลยหนึ่งคน
ส่วนอีกสามคนเนี่ยไม่อยู่ที่เลยคุณอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ตอนเช้าเนี่ยยายแกชอบมาหยิบของแม่ค้าไปกินแล้วก็ชอบรื้อของแม่ค้าในตลาด
คนในตลาดก็โอ้โหอยากให้ลูกหลานมาช่วยกันดูแลคุณยายหน่อย
เพราะคนในตลาดก็พยายามที่จะช่วยกันดูแลแล้ว
แต่บางทีแหมพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องขายของใช่ไหม

ปรากฏอยู่คุณยายเดินไปไหนมาไหนไม่รู้แล้วก็เหตุการณ์นี้ด้วย
แม่ค้าคนหนึ่งก็เลยมาเรียกคุณยายลงจากรถแบบนี้นะฮะ
ฝากลูกหลานหน่อยนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนนะ
ติดตามข่าวนี้นะลงไปช่วยเหลือคุณยายหน่อยนะครับ
อันนี้ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าถ้าหายไปแล้วเรื่องอื่นเลย

ผมเห็นหลายบ้านเคยมาแบบอยากให้ช่วยประกาศตามหา
เพราะอยู่ดีพ่อเดินออกจากบ้านไป

กว่าจะไปหากลับมาได้นะทุกข์ใจกว่าเยอะ
ฉะนั้นป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับนะฮะ